โอ้โหวิวสวยนะคุณผู้ชมภาคใต้ทะเลไทยนี่เป็นสวรรค์บนดินจริงเลยนะคะ
วันนี้ก็เลยอาศัยช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาพักผ่อนท่องเที่ยวดูทะเลดูน้ำดูทราย
เผื่อจะเจอวานสักตัวก็จะดีนะคะเนี่ยอรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
มารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะอยากจะตรวจสอบสภาพอากาศอย่าลืมดูรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้เนี่ยเราเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่าตอนนี้นะคะภาพดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
มีพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีโอกาสเกิดฝนอุ้ยดูแล้วด้วยนะคะทะเลอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชม
ทะเลอ่าวไทยเนี่ยมีเมฆปกคลุมอยู่นะคะก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการออกเรือเล็กนะคะ
แต่ถ้าหากว่าถ้าจะไปท่องเที่ยวแถบฝั่งอันนาบันเนี่ยยังพอได้หน่อยนะคะ
ส่วนสภาพอากาศช่วงนี้เรียกว่าร้อนจัดร้อนจีร้อนแสบผิวกันเลยทีเดียวเพราะว่า
ตอนกลางของประเทศนะคะยังมีหย่อมความร้อนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัวแอลนี่แหละค่ะ
คลุมตอนกลางของพื้นที่แล้วมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมมา
ทำให้บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้บางพื้นที่มีฝนนะคะ
ขณะที่ภาคเหนือแถบแถบจังหวัดน่านลำปางยังพอมีฝนบ้างแต่สิ่งที่ต้องเตือนกันมากหน่อยก็คือความร้อนนะคะ
ร้อนแตะสี่สิบองศาเซลเซียสก็ว่าได้ในช่วงตอนกลางวันนะคะถ้าดูจากโมเดลนี้แล้ว
สังเกตสีแล้วกันค่ะยิ่งแดงเข้มแดงกำแดงชัดขนาดไหนนั่นคือคุณผู้ชมค่ะ
หาหมวกหาร่มหาเสื้อคลุมเอาไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าหากโดนแดดเยอะแล้วไม่กันแดดเนี่ย
เสี่ยงมะเร็งผิวหนังด้วยเหมือนกันนะคะส่วนถามว่าแล้วฝนล่ะจะตกที่ไหนกี่โมงกันบ้างนะคะ
ดูโมเดลนี้จะมีคำตอบให้ค่ะช่วงเวลาสักบ่ายนะคะฝนก็จะกินพื้นที่มาแถบภาคตะวันออก
จันทบุรีตราดระยองนะรวมถึงภาคใต้สีเขียวเหลืองนั้นอยู่แถวภูเก็ตพังงา
ก็เตรียมรับมือหน่อยในช่วงบ่ายและเย็นของวันนี้นั่นเองนะคะภาคเหนือมีแถบแถบตอนบนของประเทศค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงภาคเหนือแล้วต้องพูดถึงเรื่องของปัญหาฝุ่นควันด้วยเหมือนกันตอนนี้ลมที่พัดมาเนี่ย
เป็นลมกำลังอ่อนก็เลยทำให้มีการสะสมของฝุ่นนอกจากฝุ่นแล้วก็ร้อนแล้วค่ะ
ร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคะนี่ค่ะจะต้องมีการช่วยคลายร้อนให้กับสัตว์ต่างที่อยู่ในสวนสัตว์กันด้วย
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยนำรถบรรทุกน้ำตระเวนพ่นละอองน้ำตามโซนจัดแสดงสัตว์ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะ
เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ช่วยคลายร้อนให้กับสัตว์ต่าง
โดยจัดรอบพ่นละอองน้ำวันละสองรอบทั้งเช้าและบ่ายนะคะเพราะว่านอกจากจะช่วยคลายร้อนได้แล้วเนี่ย
ก็ยังช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สร้างบรรยากาศให้น่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะตอนนี้ระดับน้ำลดลง
เหลือความลึกแค่สองเมตรเท่านั้นนะคะชาวประมงพื้นบ้านก็ต้องปรับวิธีการหาปลาแบบใหม่
ด้วยการตกเบ็ดใส่เบ็ดราวและเบ็ดเต้าตามเกาะแก่งสันดอนทราย
แล้วก็ข้างตลิ่งริมฝั่งแทนการทอดแหค่ะโดยเฉพาะตามโขดหินที่เป็นแอ่งลึกนะคะ
ก็มักจะมีพืชน้ำหรือว่าไขน้ำที่ปลาชอบกินก็เลยเป็นที่ที่ปลาชุกชุม
ชาวบ้านก็สามารถจับปลามาได้พอสมควรนะคะก็เอามาทำอาหารทานกันในครัวเรือน
ก็เป็นวิถีชีวิตที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ
คนหลายคนก็นึกถึงทะเลค่ะอยากจะไปเที่ยวทะเลทะเลไทยมีทั้งฝั่งอันดามัน
ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงภาคตะวันออกด้วยทะเลสวยแบบนี้ไปเที่ยวกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย
ไม่แน่นะคะคุณผู้ชมอาจจะเห็นของดีของมีค่าอย่างอำพันธ์ทะเลก็ได้ค่ะ
ว่าแล้วดิฉันก็ไปรอดูดีกว่าเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างนะคะ